นี้บอกเลยว่าล้วงหัวใจหนุ่มนักธุรกิจมาได้จ้า
รุณาเรียกว่ามาเริ่มปูประยา เหมาะสมที่สุด
วันนี้ค่ะสาวปูประยาแต่งงานแล้วจ้า
เย้ จูบเขาให้นี่หวานมากคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าบ่าวเป็นใครเจ้าบ่าวคนนี้เป็นหนุ่มหล่อชาวต่างชาติ
ดีกรีนักธุรกิจหนุ่มขอย้ำว่าหล่อและรวย
ไม่ได้ใช้คำว่ารวยมากนะรวยระดับโคตระรวยระดับมหาเศรษฐี

คลิปนี้คุณป้อมวินิตช่างแต่งหน้าชื่อดังเมืองไทยนะ
เป็นช่างคู่บุญของคุณปูเนี่ยก็บินไปแต่งหน้าให้
บินไปร่วมงานด้วยแล้วก็เก็บโมเมนต์สุดหวานของลูกสาวสุดที่รักคนนี้มาฝากทุกคนค่ะ
แล้วต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันของปูปรายาจริงสวยมากคุณผู้ชม
แต่งงานลูกไม้สีขาวพร้อมกับจุ๊บแล้วจุ๊บอีก
จุ๊บซึ่งกันและกันจุ๊บทูเก็ตเตอร์
And forever ตลอดไป
แล้วก่อนหน้านี้คุณปูเขาเคยออกมาพูดถึงเจ้าบ่าวสุดหล่อของเธอด้วยว่า
เป็นความรักที่มันสบายใจมาก

ผู้หญิงเราคุณผู้ชมไม่ได้ขออะไรมากมายหรอก
ขอแค่คนรักของเราเนี่ยรักเราซื่อสัตว์กับเรา
ปูบอกว่าตั้งแต่คบเขามามีอะไรรู้ไหม
นอนหลับทุกวันหลับสบายทุกวัน
เพราะไม่ต้องมีมานั่งคิดกังวลหน้ากังวลหลัง
ว่าเขาจะไปกับใครไปทำอะไรรับหลังให้เราไม่สบายใจหรือเปล่า
ฝ่ายชายเป็นคนน่ารักมากคุณผู้ชม
และที่สำคัญเขาเป็นผู้ชายอบอุ่นรักครอบครัว
อายุห่างกันสิบสองปีค่ะคุณผู้ชมใช่
แต่หน้าเด็กมากนะแล้วก็บอกเลยว่าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเรื่องอายุค่ะ
ส่วนงานแต่งงานจะมาไทยหรือเปล่าฉลองที่ไทยอีกไหม
โอ้ยเจ้าสาวสวยมาก

ยังไงก็เราอยู่ทางนี้บันเทิงไทยรัฐขอร่วมยินดีด้วยก็แล้วกัน
ขอให้มีความสุขมากคุณผู้ชมค่ะ